บรรยากาศที่รี

ในรถตู้คันนี้นะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะก็อยู่ระหว่างขั้นตอนที่จะทำแผนประกอบคำรับสารภาพแล้วนะคะ โล่มาเลยครับโล่
ขณะนี้นะคะอยู่ระหว่างการทำแผนประกอบคำรับสารภาพของผู้ต้องหาทั้งสามคนนะคะที่รีสอร์ท
โดยได้กันประชาชนนะคะ ไม่ให้เข้ามาค่ะ
โล่เข้าไปซ้อน เร็วโล่เข้าไปซ้อน โล่เข้าไป ตามไป ดู การ ทำแผนนะคะ พร้อมตะโกน
โล่ตามไปตามไป ตามไปโล่ตามไปครับ ด่าทอแล้วก็สาปแช่งผู้ต้องหาด้วยค่ะ
ตามไป เร็วครับ พนักงานสอบสวนมาสวนมาถึงยัง ตำรวจภูธรภาค สี่ค่ะ นี่ค่ะนี่ก็เป็นบรรยากาศสดๆ
บรรยากาศสดๆขณะนี้นะคะที่ทำแผนค่ะ โดยวันนี้นะคะ
จะทำแผนแปดจุดด้วยกันค่ะ นี่ก็คือจุดแรกนะคะ
ซึ่งเป็นที่รีสอร์ทค่ะซึ่งเป็นจุดที่ผู้ต้องหาทั้งสามคน
ใช้ ในการ อำพรางศพนะคะ ด้านหน้านะคะ
เนืองแน่นไปด้วยชาวบ้านค่ะ ที่มาดูการทำแผนในครั้งนี้ค่ะ
โปรดแสดงความคิดเห็นนะคะ ไม่ใช้คำหยาบคายในการแสดงความคิดเห็นนะคะ ผู้ต้องหาค่ะ
อยู่ด้านในนะคะ อยู่ในรถนะคะ
พร้อมกับตำรวจค่ะ แล้วก็ทนายความนะคะ ค่ะเปรี้ยวนะคะ ตามมา เข้ามาไม่ได้แต่อยู่นอกครับ ตอนนี้ไม่มีว่า
ขณะนี้ผู้ต้องหาทั้งสามคนนะคะ เดินตรงไปที่ รีสอร์ทซึ่งเป็นบ้าน
โทษนะครับ โทษครับโทษครับ เยอะมากค่ะ
ที่เกิดเหตุค่ะทั้งประชาชนและเจ้าหน้าที่นะคะ

คาดว่านะคะเจ้าหน้าที่ จะไม่ให้
การฆ่า มา คุมเข้มความปลอดภัยของ ผู้ต้องหาทั้งสามคนค่ะ แห่งชาตินะครับวันนี้

ตอนนี้อยู่ในช่วงที่จะ ให้ ผู้ต้องหา

นะคะ เป็นคนร่วม ด้วยค่ะเล่าให้ฟังนะครับว่า
ในวันที่ พักที่นี่ได้มีการ

สื่อเยอะมากนะคะ ตอนนี้มาดู สภาพรีสอร์ทตรงนี้กันก่อนนะคะ เพราะว่าการที่จะเข้าไป
นี่คือรีสอร์ทหลังเกิดเหตุนะคะ ซึ่งก็ เป็นห้อง ที่ ค่อน ข้างที่จะ ถึงตัวเปรี้ยวหรือ ว่าเข้าไป ถ่ายภาพ ของเปรี้ยวตอนนี้ อาจจะค่อนข้าง

ว่ามีทั้งสื่อมวลชนรวมถึงเจ้าหน้าที่คอยกันความปลอดภัยไว้ให้ระหว่างก่อนนำเข้าไปภายในห้องพัก นี่คือบรรยากาศขณะนี้นะคะที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งในอำเภอเมืองขอนแก่นค่ะ
ค่อนข้างที่จะทุลักทุเลเพราะว่า นักข่าวและเจ้าหน้าที่

พูดพี่พูดเลย อย่านะ อย่าอย่าเดี๋ยวนี้อยู่ไหน สวยกว่าเดิมเยอะ ไหน
บอก พี่นี ทำไม

โดยก่อนหน้านี้นะคะ เจ้าของรีสอร์ทก็ได้ให้สัมภาษณ์กับทางทีมข่าวไทยรัฐทีวีค่ะว่า
อยากให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบนะคะว่า ทั้งสามคนทั้งห้าคนได้มีการมาหั่นศพกันที่นี่ จริงหรือไม่นะคะเพราะว่าหลังจากที่ผู้ต้องหาทั้งหมดออกไปจากรีสอร์ทช่วงประมาณตอนเช้า
เจ้าของรีสอร์ทก็ได้เข้ามาเปิดประตูเองนะคะ ก็บอกว่าไม่มีอะไรที่ผิดปกติ ไม่มีคราบเลือด ไม่มีกลิ่นคาวนะคะ
ที่เป็นข่าวไปนะคะ ก็ทำให้ รีสอร์ทได้รับผลกระทบเป็นอย่างมากค่ะ เพราะว่ามีแขกหลายคนค่ะ ยกเลิกนะคะ แล้วก็เข้าพักน้อยลงค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็กันนะคะไม่ให้
เจ้าของรีสอร์ทนะคะ พี่เปิ้ลคะ พี่เปิ้ลคะ เป็นไงบ้างคะ เป็นไงบ้าง
ไม่เห็นหน้ามันอะ พากันนอนสระว่ายน้ำอีกไหม จากเราหนีได้ไงวะเนี่ย เรายังไม่มีเพื่อนอยู่
เปิ้ลขอสัมภาษณ์นิดนึง พอพอเขามาวันนี้แล้วเราเป็นไง?
เรารู้สึกยังไงบ้าง ผู้ต้องหา รู้สึก เฉยๆนะพี่ก็รู้สึกเฉยๆว่าเออ
เขาทำทำจริงเหรอยังยังไม่เชื่อยังไม่มั่นใจว่าเขาจะทำได้
เพราะว่าห้องเรามันแคบมันเล็กเนาะแต่ว่าถ้าเขามาอาบน้ำกันอะ
พี่โอเคนะ แต่ทำจริงพี่ก็รับได้นะ แต่ขอให้พากันพิสูจน์หลักฐานให้ชัดเจนกว่านี้ว่า
เออมันมันมันจริงไหมเนาะ ค่ะ ก็คือเหมือนเขามากันแค่ประมาณไม่ถึงชั่วโมงแล้วก็ออกกันไป
ใช่ใช่ประมาณชั่วโมงกว่าๆอย่างแค่นี้อะแล้วเราจะเก่งขนาดนั้นใช่เหรอคนเราเนาะ
แล้วพี่เปิ้ลเป็นคนไขห้องนี้เอง ใช่แล้วเวลาเขาออกอะพี่เป็นคนมาปิดไฟกับมือพี่เองในห้องน้ำ
แล้วก็ห้องอ่าห้องนอนทุกอย่างสะอาดสะอ้านเหมือนทุกอย่าง
ไม่มีไม่มีอะไรผิดปกติ ถ้ามีกองเลือดหรือมีเศษเนื้อหรือมีเหม็นคาวหรือว่ามีอะไรผิดปกติ
พี่ก็ต้อง เรียกตำรวจมาดูแล้วว่ารีสอร์ทของพี่มันคงจะมีอะไรเกิดขึ้นแล้วล่ะ
จะได้ทันเหตุการณ์ว่ากลุ่มนี้เข้ามาพักถูกไหมคะ
พี่ยังไม่คิดว่ามาหั่นที่รีสอร์ทเรา เนาะ อืม

ก็เชิญลูกค้าที่ยังเป็นลูกค้าประจำของเรา
ลูกค้าที่ที่ดีกับเราอะนะ

ค่ะ ตอนนี้ก็คือรอความชัดเจนใช่ไหมคะ ใช่ใช่ใช่
ใช่พี่อยากให้พิสูจน์หลักฐานมากกว่านี้นะคะ

นี่ก็เป็นเจ้าของรีสอร์ทนะคะ
ที่บอกว่ายังไงก็ยังไม่เชื่อค่ะ

ไม่มีเลือดแล้วก็ รุดใดๆเลยนะคะ
โดยตอนประมาณหกโมงเช้านะคะ
หาทั้งหมดค่ะก็มาเปิดห้องที่นี่ค่ะ

โดยเดินไป ขอกุญแจห้องเปิด

โดยที่เจ้าของรีสอร์ทเป็นคนให้กุญแจกับมือนะคะ
มาไข ห้อง

เดี๋ยวจะไขเองขอมาอาบน้ำแป๊บเดียวค่ะ
จากนั้นประมาณหนึ่ง
แจไปคืนเจ้าของรีสอร์ทนะคะ
กุญแจไปคืนเจ้าของรีสอร์ทโดยบอกว่าขอเลขบัญชี
ค่ะเพราะว่าตอนนี้ไม่มีเงินสดนะคะจะเอินจะโอนค่าห้องมาให้ค่ะ
จากนั้นก็ไม่มีการติดต่อใดๆจากกลุ่มของผู้ต้องหา
จนมาทราบว่ารีสอร์ทเป็นข่าวค่ะ
นี่คือบรรดาสื่อแล้วก็ เจ้าหน้าที่นะคะ
เดี๋ยวเราจะออกไปดูหน้าบ้านนะคะ
หน้ารีสอร์ทค่ะเพราะว่าตรงหน้ารีสอร์ทมีชาวบ้านค่ะ
มารอดูการทำแผนครั้งนี้ค่อนข้างที่จะเยอะทีเดียว
ค่ะ ไม่เห็นเลยค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็ คุมเข้มพื้นที่นะคะ

นี่เป็นชาวบ้าน ครั้งนี้นะคะ

ชาวบ้านที่นี่เหรอคะ มาดูการทำแผนครั้งนี้ รู้สึกยังไงบ้างพี่? ค่ะ ค่ะ
รู้สึกยังไงเหรอ ไม่ไม่รู้จะว่ายังไงก็ รู้สึกยังไงรู้สึกไม่ค่อยชอบเนาะ
แบบ ผู้หญิงไทยทุกวันนี้ก็ไม่ธรรมดาแล้วนะว่ามันจิตใจมันทำด้วยอะไรอะนะ มัน
มันโหดเหี้ยมเกินไปทำเพื่อนตัวเองด้วยนะไม่ใช่คนอื่นคนไกลด้วยนะ
แต่แค่เรื่องเรื่องพวกนี้มันน่าจะแก้ไขกันได้คุยกันได้แต่ไม่น่าจะทำถึงขั้นว่า
เนาะมันมันครอบครัวเขาด้วยนะ ก็มีส่วนเนาะว่า อืมไม่ได้พูดยังไงอะนะ
แต่ว่า ก็ ขอให้รับโทษตามที่เขาทำก็แล้วกันเนาะ ยังไงล่ะก็อยากให้ได้เป็นให้เป็นให้เป็นบทเรียน
พ่อแม่นะคนรอบข้างที่เสียใจ แล้วมันก็แก้ไขอะไรไม่ได้แล้วอะนะ
ก็ขอขอแค่นี้แหละไม่รู้จะว่ายังไง
ได้ค่ะขอบคุณนะคะ นี่ก็เป็นชาวบ้านนะคะที่มาดูการทำแผน
เข้ามาแบบเมื่อกี้นะ
ตอนนี้เวลาประมาณน่าจะสิบนาทีสิบกว่านาทีได้แล้วนะคะ
ที่เข้าไปทำแผนด้านในรี
และหลังจากตรงนี้นะคะซึ่งเป็นรีสอร์ทซึ่งเป็นจุดแรกที่มาทำแผนนะคะ
หลังจากนี้ค่ะก็จะไปจุดที่ผู้ต้องหาซื้อเลื่อยค่ะที่ร้านขายอุปกรณ์ค่ะ
จุดที่สามนะคะเป็นจุดที่ถุงดำค่ะซึ่งเป็นเซเว่นโนนทันนะคะ
นนทันก็เป็นบ้านของบ้านของแจ้ค่ะ ที่ย้ายไปอยู่นะคะ
หลังจากบ้านที่อยู่ นะคะก็ย้ายไป ค่ะ
จุดที่สี่ที่จะไปทำแผนวันนี้นะคะ ก็คือจุดที่รับแอมขึ้นรถค่ะ
คาดว่าจะนำตัวไปอีกหนึ่งจุดนะคะ ได้ใช้เป็น
เจ้าหน้าที่ค่อนข้างหนาแน่นค่ะวันนี้

เปิดพื้นที่ว่างๆไว้นะครับ
แม่นบ่ในสิ
ต่อไปไปตรงไหนคะ หนูลูกบุญธรรมของหลวงพ่อหลังนะท่าน
หลังจากนี้นะคะเราจะไปจุด ทำแผนจุดที่สองนะคะซึ่งเป็นจุดที่ซื้อเลื่อยค่ะ

ไม่อะ พี่อ่านไม่ตามเนาะ คนก็อยากรู้ไงคนก็อยากรู้ว่า อะไรไหม จะเอาไหม เที่ยวไปเดี๋ยวเราไป เที่ยว
เขี้ยวหนูไปนู่นเลยนะ ทางด้านผู้สื่อข่าว อ๋อโอเค รายละเอียด อ๋อ จะสอบถาม เดี๋ยวเดี๋ยว เจ๊จะสามใช่ปะ พี่โนนอะพี่อัน ขอไม้หน่อย พี่เขี้ยว เอาเอา
ก็ได้ ตาสามเอา ตันเข้าไปแล้ว ตันเข้าไปแล้ว ตันถ่ายอยู่ใช่ไหมคะ ให้กล้องตาล นู่นไง
เปิดไมค์เลยเปิดเปิดไมค์เลยพี่ เปิดไมค์ ซอ สี่ที่พี่ถูกยิง อ่าแต่คดีนี้ทำไมจับเร็ว พี่ไม่เข้าใจ เออ
ลองพี่ฝากไว้หน่อยก็แล้วกันนะ จ้ะ
ตอนนี้นะคะรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ได้
นี่เป็นบรรยากาศนะคะที่ผู้ต้องหาทั้งสามคนค่ะมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะที่จุดเกิดเหตุจุดที่สองค่ะซึ่งเป็นเซเว่นที่มาซื้อถุงดำค่ะ เพื่อเตรียมไปอำพรางคดีแล้วก็ฝังศพที่ เขาสวนกวางนะคะ

คุมเข้มพื้นที่นะคะท่ามกลางประชาชนที่มามุงดูการทำแผนครั้งนี้จำนวนมากค่ะ

นะคะ ครับเดี๋ยวขอร้องนะฮะทางทั้งประชาชนทั้งชุมชนนะครับพี่น้องนะครับ ให้ให้อยู่กับที่นะครับไม่ต้องขยับนะครับ อันนี้เป็นจุดที่มา
โทษนะครับ

มาแล้วนะคะ
ถอยหน่อยค่ะถอยหน่อย

คนเมื่อกี้ใครอะ เจ้าหน้าที่ได้ปิดประตูนะคะ ร้านสะดวกซื้อค่ะเซเว่นนะคะ
เหลือผู้ต้องหาในรถอีกสองคนนะคะ
ซึ่งตรงนี้นะคะเป็นจุดที่ผู้ต้องหามาซื้อถุงดำนะคะ
ตรงนี้ตรง
ครับ
การทำแผนนะคะก็มีชาวบ้านค่ะ
โกน ด่าทอสาบแช่งผู้ต้องหาเป็นระยะนะคะ
ไม่ถึงสามนาทีค่ะภายในร้านสะดวกซื้อแห่งนี้นะคะ
มีท่านค่ะ นะคะตกหลังจากที่
และท่านนี้นะคะ ก็คือผู้กำกับสพเขา สวนกวางนะคะ นี่นะคะ ใช้ในการ ที่บริเวณลาน
ต่อไป ต่อไปต้องย้อนกลับไปงานก่อสร้างนะครับ
ที่ นายวศินนะครับเคยพาไปชี้จุดซื้อเรื่อยนะครับ ถึงหนึ่งกิโลเมตร จุด
เรา สามคน
เป็นเดียวกันกับที่สินนะคะเคยพาไปชี้ค่ะ

ถือแล้วตาลูกฉันลูกมีกว่าร้อย

จังหรือยาย

จะยากมของ

การทำแผน ในครั้งนี้ก็ มีการวางไว้ในการ
ระหว่างการทำแผนวันนี้นะคะก็มี

มันไม่ได้เดินย้อนไปตรงจุดที่เราอันนั้นใช่ไหม

ขนาด

เพราะว่า จุดที่ซื้อเลือก
จุดที่เป็น ร้านสะดวกซื้อที่มาซื้อถุงดำเนี่ยอยู่ใกล้กัน

จะได้บอกพี่อั๋นยังไงวะ แกไปจอด

อยู่นี่โทรศัพท์แกอยู่นี่อะ
แกไม่ได้ขับมาวันนี้เหรอ

พี่คะร้านสะดวกซื้อนี่มันไกลไหมอะ อีกสักร้อยกว่าเมตรสองร้อยเมตรไม่เกินสองร้อยเมตร เลี้ยว ซ้ายแล้วก็ติดสามแยกก็เลี้ยวขวาก็ถึงเลย โอเค ไม่เกินสามร้อยเมตร อ๋อ ร้อยเมตร ซึ่ง

ระหว่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไป ร้าน สะดวกซื้อนะคะ ซึ่งเป็นร้านที่ผู้ต้องหามาซื้อเลื่อยค่ะ ซึ่งเป็นจุดที่นายวศินเคยไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพมาแล้วค่ะ
สำหรับจุดที่จะนำตัวผู้ต้องหาไปทำแผนวันนี้นะคะ ก็มี แปด จุดค่ะ โดยเมื่อสักครู่นะคะ เราไปทำที่รีสอร์ทมาแล้ว หนึ่ง จุดค่ะ
และจุดตรงนี้นะคะก็คือ เซเว่นค่ะ ซึ่งเป็นร้านที่ต้องหามาซื้อถุงดำค่ะ และจากนี้นะคะเราจะไปทำ แผนที่ร้านที่ผู้ต้องหาไปซื้อเลื่อยนะคะ
ที่ จุดรับแอมขึ้นรถค่ะ จุดที่ห้านะคะ เป็นจุดที่สี่ผู้ต้องหานั่งกินข้าวแล้วก็วางแผนล่อแอมขึ้นรถ และจุดที่หกก็เป็นจุดรับผู้ต้องหาทั้งห้าคนค่ะ
จุดที่เจ็ดเป็นจุดเช่ารถแล้วก็จุดสุดท้ายค่ะเป็นจุดที่ฝังศพในอำเภอเขาสวนกวางค่ะซึ่งการทำแผนในครั้งนี้นะคะ
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ลงพื้นที่นำตัวผู้ต้องหามาทำแผนด้วยตัวเองค่ะ
ขบวนเริ่มเคลื่อนแล้วนะคะ
นี้แน่ๆใช่ไหมไม่ใช่ น่าจะใช่คันนั้นอะ
คันนู้นเหรอ
ขณะนี้ค่ะนั่งข้างล่างไหมคะ บรรดาผู้สื่อข่าวนะคะ พี่อันแกก็
คงอยู่ตรงนี้แหละสงสัย แล้วจะไง เราต้องตามตำ
รวจตลอด พี่อาจจะ ควรจะจอดรถแล้วลงไป ไม่รู้จะยังไงดี
ตอนนี้นะคะเรากำลังจะไปร้านที่ผู้ต้องหาไปซื้อเลื่อยนะคะ
ซึ่งใช้ใน การอำพรางคดีแล้วก็หั่นศพแอมนะคะ
ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากเซเว่นนะคะ
หลังจากทำแผนเสร็จวันนี้นะคะ ก็จะนำตัวผู้ต้องหา
ศาลจังหวัดขอนแก่นโดยคัดค้านประกันตัว
มีประชาชนนะคะ รอดูการทำแผนเป็นระยะค่ะ
ดังนะอีจัน ถึงแล้วนะคะ จุดที่ผู้ต้องหามาซื้อเลื่อยนะคะ
ก็มีบรรดาของประชาชนนะคะมาดูการทำแผน
จำนวนมากเลยนะคะ ท่ามกลาง การคุมเข้มของเจ้าหน้าที่ค่ะ

นี่ค่ะ
ตามไปเลยครับ ครับครับ รถนักข่าวเคลื่อนตามไปเลยครับ เคลื่อนตามไปเลยครับ
ร้านนู้นไงร้านอยู่ตรงนู้น เออ
ร้านนี้ค่ะ เป็นร้านที่

เลื่อยที่ใช้หั่นศพนะคะ ก็เป็น ลักษณะอย่างนี้นะคะ
ผู้ต้องหาใช้เลื่อยประมาณนี้นะคะ ที่ใช้ในการก่อเหตุ
ประชาชนนะคะจำนวนมากค่ะท่ามกลางการคุมเข้มของเจ้าหน้าที่

ก็จะมีชาวบ้านนะคะ ตะโกนด่าทอผู้ต้องหาเป็นระยะ
ระหว่างนี้รอจังหวะอยู่นะคะ รอจังหวะที่ ผู้ต้องหาทั้งสามคนจะลงมาจากรถตู้ค่ะ
และ นะคะก็คือ ผู้กำกับนะคะ

พ่อเขา สวนกวางค่ะ
หินเนี่ยขออนุญาตนะครับหินยกที่กับว่า
มาซื้อ ไม่ใช่แล้วนี่ คือผู้หญิงในรถยืนยันรถผู้ต้องหา
ตอนแรกที่รถติดอยู่ตรงนั้นเพราะว่า คนนี้น่ะเขาบอกว่ายืนยันว่าซื้อตรงนั้น ก็เลยรถรถก็เลยจอด
ไม่ก็ไม่อยู่นี่ติดต่อก็ไม่ได้เลยทีเนี้ย นี่ต้องเอาอันนี้ให้แกดีกว่า เราก็ลืม แกไปจับ จำแกก็จำมือใคร จะมี
ค่ะคุณชุมนันท์คะขณะนี้นะคะจุดที่ดิฉันยืนอยู่เป็นจุดที่สามนะคะในการทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะซึ่งจุดนี้ก็เป็นร้านเลื่อยที่เปรี้ยวและพวกนะคะให้การว่าได้มาซื้อ ที่นี่ จับมือกันลักษณะนี้ดีแล้วนะครับ

ทั้งสามคนค่ะก็ถูกคุมตัวไว้ที่สภเขาสวนกวางค่ะ

คาดว่าสอบปากคำตลอดทั้งคืนเลยค่ะ
เป็นรถของผู้ต้องหานะคะที่ เตรียมมาทำแผนจุดที่สามนะคะ

คุมเข้มนะคะตลอดการทำแผนค่ะ
นอย่างนั้น เกรงว่าจะมีการรุมประชาทัณฑ์ค่ะเพราะว่า
เป็นคดีที่สะเทือนขวัญแล้วก็ประชาชนให้ความสนใจจำนวนมากค่ะ
ชุดเขียวชุดเขียวเลื่อนเข้าไป ชุดเขียวเลื่อนเข้าไปหน้ารถตู้

ผู้กำกับ เขาสวนกวางนะคะสภเขาสวนกวาง
ตอนนี้รอ เวลาผู้ต้องหาลงจากรถนะคะ
แล้วก็มาชี้จุดที่จุดเกิดเหตุอีกครั้งนะคะ
คนเดียว ผู้ต้องหา
นะคะ
ชี้จุดคนเดียวนะคะนี่นะคะ
เปรี้ยวมาซื้อคนเดียวเหรอ เปรี้ยวเปรี้ยวมาซื้อคนเดียวเหรอ เปิดเปิดพื้นที่นิดนึงครับเปิดพื้นที่ก่อน ไปซื้อคนเดียวไปซื้อคนเดียว
อันนี้เป็นตัวแทนวสินซื้อคนเดียว คนละจุด

ขยับไปขยับเดินหน้าไปเดินออกไปเดินออกไป
ระหว่างการทำแผนนะคะก็มี ชาวบ้านค่ะ ตะโกนด่าทอ ตลอดเวลานะคะ
ก็มีประชาชนนะครับโห่ร้องนะครับ
สัญญาณล่ม ก็จำเป็นเป็นอย่างมากที่จะต้อง
ตอนนี้นะคะ มีชาวบ้านค่ะมารอ
มีชาวบ้านมารอดูการทำแผนครั้งนี้จำนวนมากนะคะเพราะว่าเป็นคดีที่หลายคนให้ความสนใจค่ะ
เปรี้ยวก็เดินทางมาอีกหนึ่งร้าน คนเยอะมากเข้าไปไม่ถึงเลย เป็นเป็นต้องนั่นก็แบบ เขารายงาน เพราะว่าเขาต้อง

ข่าวภาคเที่ยงเห็นไหมล่ะออกข่าวภาคเที่ยงเขามานี่เที่ยง

ผู้ต้องหาทั้งสามคนนำศพมาอำพรางคดีนะคะ มีชาวบ้านค่ะ มาดูการทำแผนครั้งนี้จำนวนมากนะคะ นี่คือบรรยากาศสดๆขณะนี้นะคะที่ อำเภอเขา
เพิ่นบ่ทันให้ลง กวางนะคะจังหวัดขอนแก่นค่ะซึ่งเป็นจุดที่ผู้ต้องหาค่ะนำศพมาอำพรางคดีนะคะ
ท่ามกลาง การคุมเข้มของเจ้าหน้าที่นะคะ นับหนึ่งร้อยนายเลยค่ะ
กินป่นบ่มีผักหวานเนาะ มันมักคาถาปานนี้เดี๋ยวนี้ อ๋อมากกว่านั่นที่เหรอ ทีวี หนูเข้าไปทำข่าวนะคะ
นี่คือบรรยากาศนะคะ
ชาวบ้าน ที่มา รอดูการทำแผนประกอบคำรับสารภาพครั้งนี้นะคะ
ซึ่งตรงนี้นะคะเป็นจุดสุดท้ายค่ะ
ค่อนข้างที่จะ เข้ามาไกลนะคะ
ระหว่างทางที่มาก็จะเป็น

ชาวบ้านค่ะ แล้วก็ตรงนี้เป็นเหมือนกับ ป่าค่ะ
ก็มีชาวบ้านมา ดูการทำแผนครั้งนี้นะคะ อยู่แถวนี้กันไหมคะ
จ้า รู้จักผู้ต้องหาไหมคะ ไม่รู้จักค่ะ เป็นไงบ้างคะมา
วันนี้มาดูหน้าผู้ต้องหา มาดูหน้าคน ใจโหด สวยสังหารครับสวย
สังหารค่ะ รู้จักผู้ต้องหามาก่อนไหมคะ ไม่เคยค่ะ ไม่รู้เลยครับ
มารอกันนานหรือยังคะ นานแล้วค่ะสองชั่วโมงแล้วค่ะ
ตอนนี้นะคะนำตัวผู้ต้องหาออกมาแล้วนะคะ
ไปชี้จุด ที่
กำลังควบคุมตัวเข้าไป นำไปชี้จุดนะคะจุดที่ฝังศพแอมนะคะ ผู้ต้องหาลงมา
นะคะ
โดยในวันนี้มีทางครอบครัวนะคะได้ครอบครัวของ
เดินทางมาตอนนี้ก็จะเป็นการจำลองภาพในลักษณะของการขึ้นรถ ซี อาร์ วี เข้ามานะคะ

ยาวยาวยาวยาวยาวแคบรถช่องไม่ได้
และรถคันนี้นะคะก็เป็นรถเซีย กันกันออกไปอีกนะครับ
เช่านะคะ ไปรับ แอมค่ะ ก่อนที่จะ ทำร้ายจนเสียชีวิตค่ะ
แล้วก็นำศพมาฝังที่ที่ตรงนี้นะคะ

ซึ่งเป็นรถของบริษัทแห่งหนึ่งนะคะ ในจังหวัดขอนแก่นค่ะ
ผู้ต้องหาก็ ได้
อะไรนะทีหนึ่ง
นักข่าวเยอะ ชาวบ้านก็มีจำนวนมากนะคะเจ้าหน้าที่ คุ้มกันค่ะเกรงว่า
ชาวบ้านจะรุมประทันนะคะ นั่งดูคนขับมั้ง
ถูกกันค่ะ

รถคันเกิดเหตุ ขณะนี้นะคะผู้ต้อง

กันบ่อยู่อีหลี แม่นครับ
นักข่าว นักข่าว บูลูกพวกพวก บูพวกพวกเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ก่อเหตุนะคะ เข้าไปข้างในเลย ซ้ายป่า พี่พี่พี่พี่ฝั่งนี้บอกเจ้าหน้าที่เปิดออกหน่อย

เปิดให้หน่อยเปิดให้หน่อยไม่ต้องขวางเลยฝั่งเนี้ย แผ่น
ไม่ไม่ผมขอให้เจ้าหน้าที่เปิดช่องนี้ไว้ก็พอเนี่ย
เจ้าหน้าที่เปิดช่องนี้ไว้พอเนี่ย เขาก็ไม่ดันเข้าแล้ว
ไม่จำเป็นต้องปิดเลยฝั่งเนี้ยเปิดช่องไว้เลย เออ
ไม่ต้องปิด นักข่าวก็ไม่เข้าแล้วถ้าไม่ปิด

เหล้าเค้าะอ่า
ก็เป็น ขั้นตอนที่ผู้ต้องหา เอามาฝังนะคะ

ไปนะคะ เพราะว่าในพื้นที่สัญญาณค่อนข้างที่จะอ่อนนะคะ ตอนนี้การทำแผน
ใกล้จะแล้วเสร็จนะคะ กำลังนำตัวของผู้ต้องหานะคะ
ขอหน่อยครับขอหน่อย เจ้าหน้าที่ขอเปิดพื้นที่
สัญญาณค่อนข้าง
อ่อนนะคะ ทางตำรวจก็ยัง ทำอยู่นะครับ ก็มีลุงชาวบ้านหนึ่งคนนะครับ

คาดว่าน่าจะเป็นผู้ที่
เพจแอดมินของศาลเจ้าพ่อน้ำทองนะครับ หน้าของผู้ต้องหาคนที่ใส่หมวกนะคะ
ใส่หมวก ใส่แว่นนะคะ

หมวกใส่แมสนะคะ ค่อนข้าง

ป่าช้านะคะ

ตำรวจหญิงครับตำรวจหญิง ตำรวจหญิงอะชุดอาวุธพิเศษพร้อมครับ
นี้มีเสียงโห่ร้อง ชาวบ้านก็ตะโกนโห่ร้องนะคะ ด่าทอเป็นระยะ
กระทบต่อสภาพจิตใจของกลุ่มผู้ทางญาติของผู้เสียชีวิตนะครับ
นะครับ
ตอนนี้นะครับทางผู้ต้องหาจะมาขอขมาแม่ของน้องแอมนะครับ
ตรงนี้นะคะผู้ต้องหาขอขมาแม่ของผู้เสียชีวิตนะคะ
ของน้องแอมคะ ซึ่งซึ่งเข้ายากมากเลยนะครับ
นี่เป็นการขอขมาแม่น้องแอมนะครับ ผู้ต้องหาขอขมาแม่น้องแอม นะครับ เราอาจจะเห็นภาพได้ไม่ชัดเจนขออภัยเดี๋ยวเราอาจจะขอภาพจากทางอื่นเพื่อทำคลิปอีกทีหนึ่งนะครับตรงนี้ แต่ตอนนี้เป็นบรรยากาศสดๆเลยนะครับที่
คำที่เราจะขอขมา
ถอยครับถอยครับถอยครับถอยครับ
เปิดเปิดพื้นที่ก่อน

ค่อนข้างที่จะเห็นไม่ชัดนะคะ เพราะว่า ผู้สื่อข่าวแล้วก็เจ้าหน้าที่มีจำนวนมากเลยนะคะ ตั้งนานแล้วเดี๋ยวโทษทีโทษทีครับ
หมวกสีชมพูนี่คือแม่ของผู้เสียชีวิตนะคะ โอเค เมื่อกี้ขอโทษนะครับ เมื่อกี้กล้องมันขึ้นฟ้าตอนนี้
ตอนนี้ภาพมาแล้วนะครับ นี่นะครับก็เป็นแม่ของน้องแอมนะครับ ที่ทางผู้ต้องหามาขอขมานะครับ ฝั่งผู้ต้องหา ที่น้องอะไรกันมา
เจ้าหน้าที่พาตัวไปขึ้นรถนะคะ

เราขึ้นไปเราขึ้นไปเราขึ้นไป เดี๋ยวเราจะพูดคุยกับคุณแม่
เดี๋ยวเรามาพูดคุยกับคุณแม่ของน้องนะของผู้เสียชีวิตนะคะ
ยังไงหลังจากที่เจ้าสามารถ ดำเนิน การ ที่คุณแม่ ถาม เขาเขาว่า
เขาบอกกับเราว่าไงบ้างครับ ใช่ครับ เมื่อกี้เหรอคะ

ไม่ได้ตั้งใจแต่ก็คาดไปแล้ว
ขอความเป็นธรรมให้น้องแอมนะคะ ขอความเป็นธรรมมากๆค่ะตอนนี้
ครอบครัวเราคือยังไม่มีความสุขกันตอนนี้เท่าไหร่ค่ะ
นะคะ ก็ คดี
ใกล้ถึงร้อยเปอร์ อยากทำบุญที่บ้านค่ะ ที่บ้านของญาติน้องแอมเคยมาอยู่กับ น้า ถ้า
ถ้าเรา พูดถึงน้องแอมได้น้องแหลมเอ่อน้องแอมรับอันนี้ ยาย จับคนร้ายได้หมดแล้ว ของ ยายแล้ว

คุณคุณยายมีอะไรอยากพูดถึง ศาลศาลสบายใจได้เลยผู้ใหญ่ลูกถึง ถึงขั้นกฎหมายสูงสุดก็มอบให้เรา สบายใจเลยนะ
ยาย ในใจเราให้อภัยผู้ก่อเหตุไหมครับ
ก็อย่างนี้ยังยังโอ้โห
ขอบคุณครับ ขอแสดงความ เสียใจด้วย นะครับขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะไปแล้ว ค่ะ เอาละพี่น้อง
ของเขาไปแล้ว สีหน้าเหรอ?
สีหน้าก็แบบ ว่า มีแบบ ยังไม่เต็ม ร้อยนะ นัก ข่าวสิเป็นลม อ่าพี่น้องถอยพี่น้องถอย

ก็ขอให้ทางการ ขั้นสูงสุด
ให้เราค่ะ เราเราไม่อาฆาต อ่าขั้นสูงสุด
แค้นค่ะแต่ขอให้กฎหมายลงโทษ
เขาเองค่ะ มอบให้กฎหมายเลยค่ะ

อย่างที่เราเห็นมา
ไม่ออก

ลานใครเหมือนที่ที่ใครให้สัมภาษณ์มา

มาตายอย่างนี้แหละอ่า

ครัวด้วย อ่าครอบครัวยังไม่รักเท่าเพื่อนเลย

เป็นลมนะครับเราแหวกเลยนะครับแหวกแหวกเปิดลมนะครับเปิดลม ขอบคุณนะ ญาติจะเป็นลม เลยนะครับ ตอนนี้ค่อนข้าง

เพราะว่า เป็นคดี
ที่ หลายคนให้ความ

ที่ แม่และยายของ
แอมนะคะบอกว่า

ไม่จริงใจค่ะ

โดยผู้
มา ของผู้เสีย

นะคะ
บรรดาครอบ

ค่ะ ขณะ
ที่

ส่วนของครอบครัว

ใน
นินคดี ตำรวจค่ะ
จะกระ

ถ่ายรูปกัน ห่าง
จาก
ลึกนะคะ
ไร่มันของชาวบ้านค่ะแล้วก็มาเจอป่าตรงนี้นะคะ
ข้างที่จะลึกพอสมควรเลยค่ะ สัญญาณอ่อนนิดนึงนะคะ
ก็เลยทำให้กระตุกต้องขอ ทุกคนด้วยนะคะ
ข้างทุลักทุเลในการทำแผนครั้งนี้เพราะว่าทุกจุดนะคะ
มีประชาชนไปมุงดู การทำแผนนะคะ
ตรงนี้ก็เป็นหลุมที่ผู้ต้องหาได้เพื่ออำพรางคดี
นะคะที่ผู้ต้องหา เพื่อ อำพรางคดีร่างไร้วิญญาณ
ของแอมค่ะ ก่อนที่จะหลบหนีไปประเทศเพื่อนบ้าน
แล้วก็มาถูกจับได้นะคะโดยคดีคดีนี้ค่ะ
เจ้าหน้าที่ใช้เวลา เก้า วันค่ะในการติดตามตัวผู้ต้องหามาดำเนินคดี
และนี่ก็เป็นประชาชนนะคะในพื้นที่ค่ะ

บ่ ได้เลขบ่ ได้ไป

เดี๋ยวให้เล่าเหตุการณ์สั้นๆวันนี้ค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
เอ่อวันนี้ในการทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะ
เราก็ไปกันหลายจุดแต่ถือว่าวันตรงนี้เป็นจุดสุดท้ายแล้วก็เป็นจุดไฮไลท์
จุดไฮไลท์จะมี สอง จุดค่ะก็คือ จุดที่มีการหั่นศพที่ รีสอร์ท นะคะที่ ซ้ำนี่ตัวนี่บ่ บ่บ่
ที่รีสอร์ทมีการหั่นศพนะคะจากนั้นก็นำมาฝังที่นี่
ซึ่งต้องบอกว่าบรรยากาศการทำแผนประกอบคำรับสารภาพในวันนี้
เพราะว่าเป็นคดีที่ประชาชนให้ความสนใจขณะเดียวกัน
ในขณะที่ เรามีการทำแผนประกอบรับสารภาพอยู่นะคะ
ก็ประชาชนส่วนใหญ่ก็ นะคะแล้วก็
สาปแช่งหรือว่ารวมถึง ต่างๆนานานะคะ
แล้วก็นำตัวผู้ต้องหาทั้งสามคนตอนนี้น่าจะเอาไปที่ศาลจังหวัด
เพื่อที่จะ ขอนแก่นฝาก นะคะเพราะ
ฉะนั้นผู้ต้องหาคงต้องไปลุ้นกันค่ะว่าจะได้รับการประกัน

ค่ะ แล้วก็ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ
ตอนนี้การทำแผน ทุกจุดนะคะ
แล้วเสร็จนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ
แต่ว่าประชาชนก็ยัง อยู่ ที่นี่นะคะ
เพื่อดู การทำข่าวของนักข่าวแล้วก็ดูหลุมที่ที่ผู้ต้องหาใช้ฝังนะคะ

ไลฟ์สดต่อเนื่องให้กับ ให้กับพี่น้องประชาชนได้รับทราบ ให้ทันต่อสถานการณ์
โดยพื้นที่ตรงนี้นะคะอยู่ไม่ไกล
จากบ้านของเปรี้ยวนะคะ ผู้ต้องหา ที่ ที่ก่อเหตุนะคะ
ตอนนี้ก็ยังมี สื่อมวลชนนะคะปักหลักทำข่าวนะคะ
กันอย่างต่อเนื่องค่ะ แล้วก็มีชาวบ้านมามุงดูหลุมที่
ขุดเพื่อฝังอำพรางคดี เมื่อวานเอานั่นเล่นเมื่อวานเฮ็ดสังฆทานให้มันเลยอ่านเอื่นซื้อเลยหยังไปพร้อมนะ ได้บอกนะมันเลยว่า ซื้อสิบหกมันได้ซื้อสามพันเงินแหมซื้อเรากับที่นี่ ไม่ได้ออกตัวกลับหกหนึ่งอะนะ ค่ะคนเมื่อกี้เนี่ย ซื้อหวยเหรอคะ เขาเขาฝันเลยยังไงคะ เขาฝันว่าผู้หญิงคนนี้มาบอกน้องแอมมาบอก เขาทำบุญไปให้
ฝันตอนกลางคืนเขาบอก พอวันที่สิบที่หนึ่งเขาก็เลยซื้อหวย
หวยซื้อสิบหกซื้อเยอะเกินไป
ไม่ได้ซื้อหกหนึ่งแต่ก็ได้นิดหน่อยเขาบอกเมื่อกี้เนี่ย

เมื่อกี้เขาบอกว่าเขาชอบทำบุญ
เขาฟังข่าวว่าน้องแอมก็เลยบอกว่าเออลองทำบุญดูก่อน

ก็เลยกรวดน้ำไปให้ แล้วก็อ่านชื่อนามสกุลจริงเขา
เขาก็เลยตอนเย็นเอ้ยตอนคืนมาเข้าฝัน
ส่วนตัวรู้จักผู้ต้องหาไหมคะอยู่แถวนี้ไหมคะ

แต่เป็นคน อยู่คนละหมู่บ้านเฉยๆค่ะ
แต่วันนี้มาดูการทำแผนเป็นไงบ้างคะ
มีอยู่ ลุ้นกับลุ้นตื่น

อยากรู้ว่าเหตุผลที่เขาทำมันเป็นยังไง

ก็รู้สึกว่าเป็นคดีที่อุกฉกรรจ์มาก
ไปเพราะว่าน้อยคนที่จะมาทำอย่างนี้ได้ที่แบบ

นี่เป็นเพราะเป็นผู้หญิง เพราะ น้อยๆ ตัวใหญ่เนาะ

ประชาชนในละแวกใกล้เคียงนะคะ

ทำ คะ ตรงจุดนี้นะก็
แล้วนะคะต่อไปมีความคืบหน้าอีกทีนึงนะคะ
ตอนที่ฝากนะคะ ฝากขังผลัดแรกนะคะ
สิบสองวันนับจากวันนี้นะคะโดยที่เจ้าหน้าที่
โดยไทยรัฐทีวีนะคะรายงาน ให้ทราบระยะนะคะทางไทยรัฐทีวีแล้วก็ ไลฟ์เฟซบุ๊กนะคะ
นี่ก็เป็น ทีมงานนะคะ ที่มา นี้นะ ถ้ามีอะไรครับอัปเดตหรือคืบหน้านะคะทางทีมข่าวจะแล้วก็รายงานสดไปให้ทราบเป็นระยะนะคะขอบคุณทุกคนที่ติดตาม ดูไทยรัฐทีวีเปิดช่อง สามสิบสอง